ตลอดตลาด
ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันดีกว่าว่าวันนี้มีราคาอะไรปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลย
มาดูกันวันนี้นะคะสำหรับเนื้อสัตว์วันนี้ค่ะ
หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่นี่ปรับขึ้นมาแล้วนะอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่นะคะห้าบาทต่อฟองค่ะ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้ไปเช็คราคาของเห็ดกันต่อดีกว่าจ้า
ดูสิว่ามีเห็ดอะไรบ้างเห็ดฟาง๑๓๐บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ

แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ